ความรุนแรงในครอบครัวใหม่คุณผู้ชมแค่เรื่องตัดต้นไม้อะ
ถึงขั้นเอามีดดาบเอามีดอะไรมาฟันกันเลยอะ
ศุกร์โหดมาอีกแล้วพี่เบิร์ต

คือเบิร์ตอะลำดับลำดับญาติแบบนี้ไม่ค่อยเก่ง ครับ
พี่สะพ้าย ฟันก็คือกริยาฟันเอามีดฟัน
น้องผัว ตัดต้นไม้สุดที่รัก นะครับ อืม ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งมีมีดดาบฝ่ายหนึ่งมีมีดไดย่าครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ใช้มิดดาบยาวเห็นไหมไล่ฟันน่ะไล่ฟันไปน่ะ

นี่นี่เห็นนี่ยาว

ดาย่าเอามีดรับยกรับแบบนี้

ฟันกันจริงจริงนี่แหละครับผู้ชายทำได้แต่นะครับ
ยกรับยกรับยกรับฝ่ายหญิงก็ฟันไปฟันไปนะครับ
กระทั่งมาถึงหน้าบ้านของฝ่ายชายนะครับก็เลยใช้มีดดายานะครับ
โอ้โห รับดาบไปครั้งสุดท้ายแล้วคราวนี้ มุดรั้วเข้าบ้านเลย
รั้วเข้าบ้านเลยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ทีมข่าวลงพื้นที่พบว่านะครับเหตุนี้เกิดขึ้นที่
ในหมู่แปดอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีผู้ชายในคลิป
คือนายสมพงศ์คำเปลวอายุหกสิบเอ็ดมีแผลนะนะฮะ
มีแผลที่มือขวาเย็บหลายเข็มนะครับตกลงเจ็บนะ
คุณผู้ชมนะนะฮะคุณหมอเนี่ยต้องใส่เฝือกด้วยนะครับ
คือนางนงนุษย์นะครับอายุห้าสิบแปดปีเป็นพี่สะพ้ายนะ
ค่ะเป็นพี่สะพ้ายก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ดายย่าอยู่ก็ตัดต้นไม้ที่มันลกกันจู่นงนุษย์โผล่มา
แล้วก็ถามจากข้างหลังเลยมึงตัดทำไม

เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ต้นที่ตัดเนี่ยของพี่สาว
นะแล้วเขาเนี่ยก็เป็นคนปลูก
ถ้าลกก็ตัดได้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมลองฟังฮะ ไม่มีมีดผมก็ตายไป ว่ากูจะเอามึงให้ตายกูจะเอามึงให้ตายเลย ถ้ามีอะไรอยากจะฝากถึงเขาหน่อยไหม ไม่ฝากไม่อยากฝากเพราะคนแบบนี้ผมไม่พูดด้วย ครับ เราจะดำเนินคดีอย่างเดียวเลยเอาญาติญาติยอมรับญาติยอมรับว่า
ทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอ๋อไม่ถูกกันมานานแล้วนี่พอหลังนะก็เคยมีปัญหาแบ่งที่ดินม
ดกไม่ลงตัวด้วยโอ้โหยิ่งเสริมแรงกันสิคุณผู้ชมใช่ไหมยิ่งเสริมแรงกันเนี่ยเคืองกันอะคราวนี้เคืองกันเคืองถึงขั้นเคยขู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาระเบิดไปปานั่นนะที่ดินจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นของพี่สาวคนเจ็บไม่ใช่ของนางสาวนงนุชนะข้อมูลจากข่าวนะ อ่า เป็นพี่ของสมพงษ์อะ
โอเคเออดอมอย่างนี้ค่อยดีหน่อย

ถือเป็นอันตรายต่อครอบครัวนะครับ

ไม่ยอมความกันเอ้าพี่กับน้องนะฮะ
แม่ทะเลาะกันอีกแล้วครับ
ฉันปลูกไว้เขาบอก ที่ของกูอะ ใช่ บอกไม่ให้กูตัดไม้หรือจะให้ พูดงี้เลย
กูสับหน้ามึง ใช่ ป้าโมโหไง เพราะป้าเห็นเขาถืออย่างนี้เนี่ยพอพอเขา เขาว่า พูดอย่างนี้ ป้าก็เลยโมโหขึ้น อ่า
นี่ป้าก็วิ่งใส่เลยต่างคนต่างป้าไม่ถอย นั่นแหละมันก็สู้กันสู้กันนี่แหละ อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปให้ไปดูแลเพื่อ
จะให้ความเป็นธรรมนะจะฟังทั้ง คู่นะครับ ใช่ อ่า
เมื่อกี้ก็เป็นเสียง ของ พี่นงนุชนะครับฟังเสียง น้องนุช ค่ะ

ต้นไม้ที่ตัดก็เธอปลูก

หนึ่งนะครับไม่ถูกกัน

แล้วที่สำคัญเรื่องที่ดินมรดก
แล้วผมว่าการใช้คำพูดเนี่ย
บางทีมันทำให้ความขัดแย้งที่มีอยู่เนี่ย

ใช่ สิเออ เนี่ย